เพราะว่าเรื่องนี้จะพาไปดูความน่ารักของคุณแม่คุณลูกคู่หนึ่ง
คุณชนะเคยไหมเวลาคุณแม่คุณยุ่งอยู่

เป็นความสุขดิฉันต้องถามคุณเลยอะข่าวนี้

คือคุณลูกเนี่ยพยายามอยากจะถ่ายคลิปกับคุณแม่

แล้วไปดูสิว่าคลิปที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ

ผักจะทำกับข้าวจะกินไหมกับข้าวเนี่ย

แต่ลูกก็รักในการถ่ายคลิปไง

โดนเข้าไปเต็มแม่เอาถาดตีหัวดังโป้ง

เพราะคุณแม่บ่นต่อค่ะแน่นอนค่ะ
คือปกติแล้วคุณแม่กับคุณลูกคู่นี้เนี่ยเขา

แต่ลูกเนี่ยจะชอบแกล้งแม่เป็นประจำแบบนี้เนี่ย

คนกดถูกใจกดไลค์นี่เป็นล้าน
เหรอ คุณลองดูคุณชนะคุณลองไป
แกล้งคุณแม่แล้วถ่ายคลิปแบบนี้ดูยอดติดตามคุณอาจจะเยอะก็ได้นะ หรือว่ายอด

ลงก็ได้นะเพราะแกล้งแม่แม่ไม่ปลื้มนะคะ แต่ว่า นี่นะคะคุณแม่ไลน์มาหาดิฉันทุกเช้าเลยอะค่ะ แม่ผมไม่ค่อยตีผมเท่าไหร่
บอกว่าวันนี้คุณชนะลืมนู่นนั่นนี่บ้าง

เป็นประจำแกล้งแม่อีกแล้วเนี่ย
จริงเราก็เห็นใจนะเวลาแกล้งเขาแต่แต่
แต่ว่ามันสนุกจริง